ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องน่ายินดีขึ้นบ้านใหม่จ๊ะอาสยามอีกแล้ว
นั่นเองนะคะบอกเลยว่าทำงานตัวเป็นเกลียวหัว
เป็นน็อตที่ว่าเนี่ยเพราะว่าอยากให้ครอบครัวนั้นสุขสบายนั่นเองนะคะ
นี่ดูสภาพเจ้าของบ้านสิ
นี่ต้องบอกว่าเธอปังจริงนะสำหรับลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยาม
ซื้อบ้านหลังใหม่อีกแล้วแล้วก็ตกแต่งอยู่พักใหญ่เลย
ตอนนี้ได้เลิกดีย้ายเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถือความเป็นสิริมงคลด้วยการให้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ

ความเลิศมันอยู่ที่เจ้าตัวค่ะให้คุณแม่หาบของมงคลชุดใหญ่คุณผู้ชมดูนะ
โดยเฉพาะเงินทองกองโตหาบกันมาตั้งแต่หน้าบ้านเลย
วางเงินเต็มหาบขนาดนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทกี่สตางค์
แต่ดูจากอาการของคุณแม่แล้วมันหนักซะละเกินสงสัยจะเยอะจริงนะคะ
หาบกันจนไหลเอียงเลยแต่คุณแม่ก็ยังน่ารักหนักขนาดไหน
หาบไปถึงชั้นสองของบ้านค่ะเพราะว่ากะว่าเป็นเคล็ดลับเนาะ
เรียกทรัพย์ให้ลูกสาวนั่นเองนะคะ
ระหว่างทางก็อวยพรให้ลูกสาวเงินทองไหลมาเทมาไปด้วย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยจ้า
หนักหนักหนักหนักหนัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้จะไม่หนักอยู่นะ หนักจริงๆ.
คุณแม่แบกเงินหรือแบกอิดคะคุณแม่

ไม่ใช่ว่าที่ลูกเขยก็ต้องช่วยกันแบกเงินแบกทองเข้าบ้านหน่อย นะ